พาคุณผู้ชมไปหาตำรวจก่อนเลยดีกว่าเช้านี้ ไปหาตำรวจ อีก แล้วไปหา ตำรวจ ไม่ค่อยอยากไปอะครับต้องมีเรื่องแน่เลยอะ เออ อ๋อมีเรื่องสิ เป็นเรื่องดีๆค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าคุณตำรวจนี้นะคะจะพาพวกเราไปหาเงินหาทองสร้างอาชีพสร้างรายได้ด้วยการใช้เวลาเว้นว่างจากการทำงานประจำจากงานเป็นตำรวจเนี่ยมาเลี้ยงไส้เดือน
ค่ะไปดู กัน นี่เลยค่ะคุณผู้ชมอยู่ในกระมังดำๆนี่แหละค่ะโกยโกยโกยขึ้นมานะคะคุณผู้ชมก็จะเห็นไส้เดือนหนุบหนับเลื้อยไปเลื้อยมาอยู่แบบนี้ค่ะ อ๋อ ครับ
ต้องบอกเลยว่านี่คือตัวเงินตัวทองที่แท้จริง นี่คือไส้เดือนค่ะไม่ใช่ตัวเงินตัวทอง
ไม่เคยเห็นตัวเงินตัวทองดึกดื๋ยดึกดื๋ยอย่างนี้เลยครับ ดิฉันหมายความว่าไส้เดือนนี้มันสร้างเงินสร้างทองให้กับเราได้อ๋อ
เนี่ยค่ะเป็นไอเดียดีดีของดาบตำรวจสมบูรณ์นันทพิษนะคะเลี้ยงไส้เดือนออกมาเนี่ยนะคะ
เอามาขายทั้งมูลไส้เดือนเอามาขายตัวขายอะไรได้หมดเลย
เรียกว่าสร้างรายได้เป็นเกาะเป็นกรรม ใช่อันนี้ดิฉันยืนยัน
คุณชนะชอบทานอร่อยมาก คุณทานมูลไส้เดือนเหรอคะคุณชนะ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
แหมสุขภาพดี เออโปรตีนสูงเขากิน แต่มันมีโปรตีน
ชาวจีนก็ชอบกัน เขาว่ากันแบบนั้นแต่เราก็ไม่ต้องถึงกับไปกินหรอก
ค่ะ แต่ว่าซื้อหาเอาไปดูแลต้นไม้ได้ เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะคะแหม ดีครับ
ดาบตำรวจสมบูรณ์ก็เลยทำแบรนด์ขึ้นมาชื่อว่าปุ๋ยฟาร์มบ้านสวน
แต่ว่าเขามีวิธีการทำยังไงมีวิธีการเลี้ยงแบบไหนไปฟังจากปากกันเลยดีกว่าค่ะ
เริ่มต้นก็ เรามีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไส้เดือนนะครับ มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไส้เดือน
แล้วก็เริ่มแรกเราก็ต้องไปหาอาหารของไส้เดือน อาหารหลักของไส้เดือนก็คือขี้วัว
จะเป็นขี้วัวนมหรือขี้วัวบ้านก็ได้นะครับ ขี้วัวนมขี้แพะ ขี้แพะ ขี้แพะก็ได้นะครับ
แล้วก็เอามาแช่น้ำ แช่น้ำไว้สักสี่คืน นะครับสี่คืนแล้วก็ มาพัก ให้มันหมาดๆนะครับ
ให้บีบมีน้ำหยดออกมานิดๆพอ ทีนี้เราก็เอาไส้เดือนปล่อยลงไป นะครับ
อย่างผมนี่ผมผมใช้ผมต้องการได้ตัวไส้เดือน ผมทำกองหนึ่งสี่กระสอบ
ปกติเขาก็ใส่ไส้เดือนประมาณ สองโลครึ่งสองโลสองโลครึ่งแต่ผมใส่สามโล
เพราะผมเพื่อต้องการปุ๋ยแล้วก็ต้องการตัวไส้เดือน นะครับ
คือหลังจากเราเลี้ยงไปสักหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือน
เราก็คัดแยกตัวไส้เดือนออก แล้วก็ร่อนเอาปุ๋ย
โอ้โห บอกละเอียดมากเลยใช่ค่ะ เนี่ยเห็นไหม เล่าซะละเอียด
การมาเป็นขั้นเป็นตอนเลยแต่ถ้าใครนะอยากจะฟังซ้ำเนี่ย
เดี๋ยวเราจะเอาวิธีนี้เอาคลิปนี้นะคะไปแปะไว้ในแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ตลอดข่าวของเรา
จะได้ไปดูอีกครั้งหนึ่งเผื่อว่าใครอยากจะไปเลี้ยงไส้เดือนสร้างอาชีพสร้างรายได้กันบ้าง
เพราะดาบตำรวจสมบูรณ์บอกนะว่าทำให้มีรายได้เสริมต่อเดือน สองหมื่น กว่าบาทเลยค่ะคุณ
นี่เราได้เสริมนะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะเอาเป็นรายได้หลักท่านก็ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์ไปเรียนรู้กันได้
ครับ เราก็ไปสอบถามเพิ่มเติมถึงการเลี้ยงไส้เดือนนี้นะคะดาบตำรวจสมบูรณ์บอกว่าพันธุ์ที่เลี้ยงเนี่ยคือพันธุ์ เอ เอฟ
แล้วก็ให้ปุ๋ยอย่างรวดเร็วส่วนราคาปุ๋ยก็จำหน่ายในราคาถูกนะ
กิโลกรัมละสิบห้าบาท ตัวไส้เดือนก็ขายด้วย ค่ะ
กิโลกรัมละห้าร้อยบาทเนี่ยค่ะขายได้ทั้งตัว
ขายได้ทั้งมูลมาเลยตกต่อเดือนก็ได้ประมาณสองหมื่นบาทแบบนี้
เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นตัวอย่างนะใครอยากจะอยากจะเลี้ยง
ไส้เดือนด้วยเนี่ยก็โทรศัพท์ไปสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมกันได้นะคะ
คะ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สี่ สี่ หก แปด แปด หก เนี่ยค่ะ
เป็นไอเดียดีนะคะอยู่ที่จังหวัดพยาวเป็นการสร้างเงินสร้างอาชีพ
จากการเลี้ยงไส้เดือนสัตว์ที่หลายคนอาจจะขยะแขยงอาจจะไม่ชอบ
แต่เนี่ยค่ะมันมีประโยชน์ช่วยพรวนดินได้นะคะดูแลรักษาสภาพแวดล้อม
ทำให้เรื่องของระบบนิเวศสมบูรณ์แล้วเราก็ยังสามารถสร้างเงินจากไส้เดือนเล็กนี้ได้ด้วยค่ะ
มีประโยชน์มากๆ ถ้าเกิดว่าบางคนไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะให้โทรไปถามพี่ดาบเขาเลย
เพราะว่าเขาขายตัวไส้เดือนแยกด้วย คุณก็อาจจะสั่งซื้อไส้เดือนจากพี่เขาอ๋อ
แล้วก็ไป ลองทดลองดูว่าจะเลี้ยงยังไงเพราะพี่เขามีวิธีการบอกอยู่แล้ว ค่ะ
จะเริ่มต้นยังไงจะทำอะไรบางคนที่ยังไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรดี
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่ทำแค่เป็นรายได้เสริมอย่างเดียวหรอก
บางคนที่คิดหาวิธีอยู่ว่าเราจะทำอะไรเพิ่มมูลค่า
หรือว่าใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แบบนี้มันต่อยอดเป็นรายได้ได้ด้วยนะ
ไม่ยากเลยทีเดียวนะคะเป็นตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้เห็นไอเดียตั้งแต่ช่วงต้นรายการเลยล่ะ
ถูกต้องแหละถือว่าแหมรายการของเรานี้ครอบคลุมมากนะคะคุณ
เรื่องของการสร้างอาชีพสร้างรายได้พาไปกินพาไปเที่ยวทั่วเลยค่ะคุณ